เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม ผมนายเทวัญ ลิปตพัลลภ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคชาติพัฒนา
จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านประธานนะฮะ
ที่ได้โอกาสผมได้อภิปรายงบประมาณรายจ่าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในวงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้าพันล้านล้านบาทนะครับจริงๆแล้ว
ผมขออนุญาตที่จะกล่าวถึงโครงการเมกะโปรเจกต์อันหนึ่งซึ่ง
เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากรัฐบาลชุดที่แล้ว
ซึ่งผมก็พยายามที่จะดูว่าจะมีงบประมาณตรงไหนที่จะทำให้โครงการนี้
แล้วเสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้ก็ไปดูในเล่มที่ห้า
หน้าที่สองศูนย์หนึ่งก็ปรากฏมีรายการอยู่
แต่ไม่พบจำนวนเงิน ที่จะมาผลักดันให้โครงการนี้จบนะครับ
โครงการที่ผมจะกล่าวถึงก็คือโครงการทางหลวงพิเศษ
ระหว่างเมืองสายบางปะอิน สระบุรี นครราชสีมา
หรือที่เราจะเรียกกันว่ามอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช
หรือที่ศัพท์ภาษาช่างเราเรียกว่าสาย เอ็ม หก
เรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับที่มาของโครงการเนี่ย
ก็คือเนื่องจากโครงการเนี้ยเป็นโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ท่านคงทราบนะครับว่าถนนมิตรภาพเนี่ยเดิมเลยเนี่ย
เป็นแค่สองเลน แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยสมัยท่านพลเอกชาติชายชุนวัน
เป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ขยายเป็นสี่เลน
หลังจากนั้นมา พักชาติพัฒนาก็มีโอกาสได้ดูแล
โดยท่านสุวัสดิลิปตะปลบก็ขยายเป็นแปดเลน
เราก็คาดการณ์ว่าถนนเส้นนี้จะรองรับการจราจรได้เป็นอย่างดี
แต่ก็เนื่องจากเศรษฐกิจของอีสาน ยี่สิบ จังหวัด
เจริญเติบโตจนปัจจุบันเนี่ย การจราจรบนถนนมิตรภาพเส้นนี้เนี่ย
ติดมากนะครับซึ่งถือว่าถนนมิตรภาพเป็นเส้นเลือดใหญ่
นะครับต้องเป็นเส้นเลือดใหญ่ไว้หล่อเลี้ยงชาวอีสาน
สสที่อยู่อีสานทั้งหมดก็ทราบนะครับว่าทุกท่านที่จะกลับบ้าน
ก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ขณะนั้นรัฐบาลในชุดนั้นก็ได้ อนุมัติโครงการก่อสร้าง
ถนนพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินสระบุรีโคราชที่เราเรียกว่า
มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช เอ็ม หก นี่นะครับ โดยใช้วงเงิน
การเวรคืนกรรมสิทธิ์ที่ดิน หกพันหกร้อยสามสิบ ล้าน
งานโยธาอีก หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ย
เป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้าน โดยแบ่งสัญญาออกเป็น สี่สิบ สัญญา
ระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตร สาเหตุที่แบ่งให้เป็นสี่สิบสัญญาเนี่ย
เพื่อให้การก่อสร้างเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มประมูลสัญญาแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็กะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะแล้วเสร็จ ผลการตอบแทนทางด้านเศรษฐศาสตร์
อี ไอ อาร์ อาร์ ก็ประมาณ สิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มาถึงปัจจุบันนี้
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
ซึ่งจากการสอบถามแล้วเนี่ยยังขาดเงินอีกประมาณ หกพัน ล้าน
นะครับผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า สาเหตุของความล่าช้านี้นะครับ
คือเนื่องจากปัจจุบันสัญญา สี่สิบ สัญญาที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับ เสร็จแล้วประมาณ ยี่สิบเก้า สัญญา
ยังไม่แล้วเสร็จอีกสิบเอ็ดสัญญา เพราะเนื่องจากว่าตอนที่เริ่ม ทำการสำรวจออกแบบ
นะครับพอมาประมูลจริงๆแล้วเนี่ย หน้างานหรือภูมิประเทศที่จะทำการก่อสร้างเนี่ย
ไม่เหมือนกับในแบบที่ออกไว้เช่นเดิมทีพื้นที่เป็นพื้นที่ท้องนา
แต่พอเข้าไปพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นหุบเหวซึ่งในทางวิศวกรรมแล้ว
ไม่สามารถที่จะก่อสร้างเป็นถนนได้ต้องเปลี่ยนแปลงแบบให้เป็นสะพาน
ฉะนั้นค่าก่อสร้าง ก็เลยเกินขึ้นมาอีกประมาณ หกพัน ล้าน
ผลจากความล่าช้าครับท่านประธานนะ คือแน่นอนครับถนนเส้นนี้เราต้องการระบายรถจากถนนมิตรภาพ
พอผลจากความล่าช้าโดยเฉพาะช่วงเทศกาล นะครับถ้าท่านประธานเคยไปอีสานท่านทราบดีนะครับว่า
ยิ่งช่วงเทศกาลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงปีใหม่ ช่วงสงกรานต์ ช่วงเข้าพรรษา
ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นรูปนะครับ
จากช่วงปากช่องไปสีคิ้วนะครับขาออกเปิดลองใช้วิ่ง
วันที่ยี่สิบเก้าถึงสามเอ็ดมกราคมใช้เวลาสามวันเนี่ย
ช่วงนี้สั้นๆนี่นะครับ มี รถวิ่งทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน กว่าคัน
แบ่งเบาภาระรถที่วิ่งจากมิตรภาพได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยแล้วมีรถใช้จาก ศรีคิ้วไปปากช่อง
ปากช่องไปสี่คิ้วนะครับวันละประมาณเกือบแสนคัน
ช่วงขากลับหลังปีใหม่คนกลับบ้านจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่มกรา
กรมทางก็เก็บตัวเลขอีกเหมือนกันครับก็มีผู้ใช้ทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนสี่
คันแบ่งเบาภาระ รถบนถนนมิตรภาพได้อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
และท่านประธานเห็นใช่ไหมว่าคนนิยมใช้มาก
ยิ่งในช่วงสงการที่ผ่านมานี่นะครับ
จากช่วงปากช่องศรีคิ้วเที่ยวนี้กรมทางต่อให้ไปถึงขามทะเลสอ
ไปลงแถวแถวอำเภอสูงเนิน
ขาออกเหมือนกันครับวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ
มีรถใช้ทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คัน
แบ่งเบาภาระจากมิตรภาพได้อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
จากสีคิ้วไปขามทะเลสอก็สามารถจะแบ่งเบาภาระมิตรภาพได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน
ขากลับเช่นกันครับพี่น้องเดินทางกลับจากอีสาน
ก็จะใช้มอเตอร์เวย์เส้นนี้ที่เป็นเส้นทดลองใช้
จากสีคิ้วกลับมาที่ปากช่อง
มีรถวิ่งทั้งหมดสามแสนกว่าคัน
แบ่งเบาภาระจากมิตรภาพได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากขามทะเลสอมาศรีคิ้วก็อีก สองแสนหกพัน กว่าคัน
แบ่งเบาภาระมิตรภาพได้อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์

อยากให้เห็นว่าวันนี้การจราจรที่ใช้อยู่ตรงนี้
วันละอย่างน้อย เก้าหมื่น ถึงแสนคัน
คิดง่ายง่ายครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเปิดใช้เนี่ย
เราจะเก็บเงินค่าผ่านทางได้วันละประมาณ
ต่อคันนะครับประมาณสองร้อยกว่าบาท
ถ้าวันหนึ่งมีรถวิ่งประมาณแสนคันเราก็ได้วันละประมาณยี่สิบล้าน
เดือนหนึ่งก็หกสิบล้านผมเอาแค่ครึ่งหนึ่งแล้วกันฮะ
เอาเดือนละสามสิบล้านปีก็สามพันหกร้อยล้าน

ป่านนี้เราจะได้เงิน หกพัน ล้านคืนแล้ว
นอกจากค่าผ่านทางที่เรายังเสียประโยชน์ไป นะครับ
เราก็ยังเสียประโยชน์เรื่องอุบัติเหตุ
แน่นอนครับถ้าเรายังปล่อยให้วิ่งบนมิตรภาพอยู่เนี่ย
อุบัติเหตุต้องย่อมเกิดขึ้นแน่นอน
ข้างบนเนี่ยเป็นเส้นทางพิเศษซึ่งไม่มีสี่แยกไฟแดง
ฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นไปได้น้อยมาก

ถ้าวันนี้รัฐบาลให้เปิดประเทศแล้ว
มันเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวในภาคอีสาน

วันนี้คนวิ่งจากกรุงเทพไปเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไปลงที่สีคิ้วเลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอด่านขุนทด
ไปกราบนามัศกาลหลวงพ่อคูณ
ไปซื้อผ้าไหมที่ปักทงชัย

แวะไปกราบเท้าคุณย่าโม

แล้วก็กลับยังภูมิลำเนา
บางทีใช้เวลาแค่วันเดียวก็สามารถที่จะเดินทางได้
ก็จะทำให้เศรษฐกิจของภาคอีสานเนี่ยดีขึ้น
ที่สำคัญครับท่านประธานนะตอนนี้น้ำมัน
น้ำมันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติ
กำลังมีปัญหาอย่างมาก
เพราะเนื่องจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน
ปัจจุบันถ้าสมมุติเส้นทางเส้นนี้เปิดวิ่งได้แน่นอนครับ

ก็จะทำให้ผู้สัญจรเนี่ยได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปด้วย
อีกอันหนึ่งนะท่านประธานนะดอกเบี้ย

วันนี้จะได้เงินคืนอีกปีละประมาณ สามพัน กว่าล้าน
ป่านนี้ถ้าเปิดได้ตั้งแต่ปีสองพัน
ขณะนี้ผ่านไปแล้วสามปีก็เหลือเงินประมาณหมื่นล้าน
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญนะท่านประธาน
ในสัญญาของโครงการนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบสัญญา
ปัจจุบันแล้วเสร็จ ยี่สิบเก้า สัญญา
เกินครึ่งหนึ่ง เสร็จมาเกินกว่าสองปีแล้ว
หมายความว่าผู้รับเหมาช่วงต่างๆที่เสร็จเกินกว่าสองปีแล้วเนี่ย
การค้ำประกันกับกรมทางเนี่ยหมดลงแล้ว
ฉะนั้นหลังจากนี้ไปจะเปิดเส้นทางนี้เมื่อไหร่
ถ้า ถนนเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเมื่อไหร่
คนที่รับผิดชอบก็คือกรมทาง
เพราะว่าผู้รับเหมาถือว่าหมดสัญญาแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยผมต้องฝากถึงรัฐบาลนะช่วยผลักดันโครงการนี้

เพราะเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ผ่านเวลาวิ่งจากกรุงเทพไปเนี่ย
ด้านขวาจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซ้ายมือจะเป็นเขื่อนลำตะคอง
แล้วก็จะช่วยการเดินทางช่วยประหยัดน้ำมันช่วยประหยัดชีวิต
พี่น้องชาวโคราช ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลด้วยนะครับ
เพราะว่าชาวอีสานโดยเฉพาะชาวโคราช รอความหวังของ